เอาละคุณผู้ชมมาดูสภาพอากาศซะหน่อยครับตอนนี้เนี่ย
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกเลยนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ครับ
ฝนตกร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เรีย่ กว่าทั่วประเทศเลยใช
ก็เตือนไปกันตั้งแต่ต้นเลยค่ะคุณผู้ชมว่าช่วงนี้ฝนตก
แล้วก็คุณผู้ชมก็รายงานเข้ามานะหลายพื้นที่ที่ฝนตกด้วยนะคะ
และภาคใต้คลื่นลมแรงครับ
มันมีเหตุเรือประมงพื้นบ้านของชาวบ้านโดนคลื่นซัดหายไปเลยครับ
เนี่ยเหรอที่จอดลอยลำอยู่แบบนี้เลยนะคะ ดูคลื่นสิคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
คลื่นแรงเลยคือคลื่นลมมันซัดกระหน่ำเข้าสู่ชายหาดครับ
แล้วก็ทำให้เรือที่ชาวประมงพื้นบ้านนำมาจอดไว้มันโดนซัดจมน้ำเสียหายไป
เหตุเกิดบริเวณชายหาดบ้านคลองโตบตำบลเกาะลันตาใหญ่อำเภอเกาะลันตาที่กระบี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังมีฝนตกหนักและลมพัดแรงครับก็คลื่นสูงซัดเข้ามาซา
ซาเข้ามาแบบนี้ ชาวบ้านเนี่ยต้องไปประคองเรือไว้ ค่ะ
แต่ก็ทำได้ยากลำบากครับสุดท้ายเนี่ยน้ำมันเข้าเรือ
จมไปกว่ายี่สิบลำอะ โอ้โห ยานผ่านะในการทำมาหากินเลยนะฮะ ค่ะ
ในจำนวนนี้มีเรือที่มีเครื่องยนต์จมเสียหายไปหกลำด้วยครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ทำการประมงเสียหายไปมูลค่าเป็นแสนนะ
และเหตุการณ์นี้ชาวบ้านบอกว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นในรอบหลายปีเลยครับ
ฝนที่ตกถล่มลงมาอย่างหนักเป็นเวลานาน
ก็เกิดน้ำป่าไหลหลากไปท่วมบ้านผู้คนด้วยในพื้นที่หมู่หนึ่งของตำบลคลองยาง
ชาวบ้านก็เดือดร้อนนับร้อยครัวเรือนเลยรวมทั้งถนนในย่านชุมชนด้วย
ล่าสุดครับน้ำที่ท่วมขังก็เริ่มลดลงแล้วครับ
เจ้าหน้าที่อบตไปสำรวจความเสียหายแล้วนะ
ส่วนที่พังงาพังงาก็ฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงด้วยครับ
เกิดน้ำป่าไหลหลากไปท่วมหลายพื้นที่
โดยเฉพาะที่พื้นที่ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่า
นี่น้ำท่วมขังบนถนนเลยครับแล้วก็ท่วมบ้านผู้คนด้วย
เนื่องจากว่าน้ำมันระบายไม่ทัน
จุดเนี่ยโอ้โหนี่เหมือนในกรุงเทพเลยคุณผู้ชม
เศษขยะไปอุดตันท่อระบายน้ำครับแม่ แสดงว่าปัญหานี้เกิดขึ้นทั่วไทยเลย อืม
ส่วนชายหาดถ้าไปชายหาดนะธงแดงต้องปักแล้วครับ
ค่ะ เขาปักธงแดงกันแล้วเตือนนักท่องเที่ยวอย่าเลยนะ
อย่าได้ลงไปในน้ำเด็ดขาดเลยเพราะว่าคลื่นลมแบบนี้เดี๋ยวมันจะอันตราย
โดนคลื่นซัดจมน้ำเสียชีวิตไปได้ครับ

พังงาเนี่ยเขาแจ้งแปดอำเภอพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชน
เตรียมรับมือกับฝนตกหนักนี่เป็นประกาศออกมาเลย
แล้วก็ทะเลฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ไปจนถึง หก สิงหาคมนี้เลยนะครับ
โอ้โห หก สิงหาคมก็ถึงวันเสาร์เลยนะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็ต้องเช็คเรื่องสภาพอากาศนะคะ
แล้วก็จะออกเดินทางก็ต้องตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศระมัดระวังกันด้วยค่ะ